เรื่องของงูเขียวมันไม่ได้มาตัวเดียว
มันบุกมาเป็นฝูงเลยครับ
ลูกดกเนอะออกผลมาเป็นงูเขียว
ต้นไม้ที่ไหนออกเป็นงูเขียว
ขนลุก โอ้ย ดูดี จริงๆทุกต้นทุกใบทุกกิ่งก้านสาขา มีงูเขียวหมด นึกว่าเถาวัลย์
โอ้โหมันยังไงกันล่ะครับเนี่ย
ใส่ปุ๋ยยี่ห้ออะไร ทำไมมันถึงออกลูกมาเป็นงูเขียว ทำไมมันดกได้ขนาดนี้
สร้างความสงสัยให้กับเจ้าของบ้านเจ้าของคลิป
เขาเลยต้องถ่ายคลิปนี้เก็บเอาไว้
แล้วหลายคนก็สงสัยไปในทางเดียวกันว่า
แถวนั้นน่ะมีคนเลี้ยงหรือเปล่า
เลี้ยงเพาะพันธุ์งูเขียวเอาป่ะ
มีบ่อเลี้ยงงูอยู่แถวนั้นเหรอ?
เพราะว่ามันเยอะแบบเยอะจนผิดสังเกต
ส่วนใหญ่ตามสวน ทั่วไปอาจารย์

งั้นไปหาคำตอบกันต่อไหม
ขอให้เจ้าของคลิปหาคำตอบมาบอกเราทีเห็นแล้วหวาดเสียว

อุ้ยแล้วมีล่วงลงมาด้วยอะ
นั่นน่ะสิว่าอยู่กันแน่นมากเลยจริง
เปาะออกไปแล้วเขียวกลมกลืนกับต้นไม้อีกต่างหาก
ใครไม่เห็นเนี่ยสังเกตไม่ดีเนี่ยหูยเข้าไปใกล้นี่หวาดเสียวเหมือนกัน
เอาจริงนะมันกลมกลืนกับต้นไม้มากนะ

แล้วเหมือนมีเจ้าหน้าที่เคยบอกผมผมไม่แน่ใจสายพันธุ์อะไร
ในการฉกของมันที่แม่นยำมาก

ไปฉีดน้ำรถต้นไม้อยู่ใกล้
เนี่ยแล้วสายตามันอะมันเหมือนจะมีเรด้าเหมือนมีล็อกเป้าอะ
แล้วฉกเข้าทีคือแม่นเป๊ะเลยนะ
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันสายพันธุ์อะไรแต่เขาบอกว่ามันฉกแม่นมาก
จะไม่ได้มีพิษอะไรแรงแต่ว่าถ้าโดนกัดก็เจ็บใช้ย่อยนะคะ